ท่านผู้ชมครับมาดูวินาทีชีวิตหน่อยนะฮะหนูน้อยทารกวัยสองเดือนคนหนึ่งนะครับอยู่ดีดีก็มีภาวะหายใจแล้วก็หัวใจเนี่ยหยุดเต้นไปเหมือนกับหยุดหายใจขณะหลับจริงตอนที่หลับอยู่คือคุณแม่บอกว่าน้องนี่คลอดก่อนกำหนดนะฮะแล้วหมอก็บอกไว้แล้วว่าจะมีภาวะแบบนี้เกิดขึ้นได้นะก็เลยให้แม่เนี่ยฝึกปั
ใจเอาไว้ไปดูนะครับทุกผู้ชมครับ มาแล้วมาแล้วลูกโอ้ยมา มามากลับขึ้นมานะลูกนะขวัญเอ้ย เออเก่งเก่งลูกเก่งเก่งเก่งเก่ง
นาทีชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับก็คือคนที่เป็นแม่นะฮะ
แม่ของน้องของขวัญอายุสองเดือนนะครับน้องมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับนะครับ
นี่ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณย่ามาช่วยกันปั๊มหัวใจนะครับ
แล้วน้องก็หายใจขึ้นมาสามเฮือกได้ฮะคือกระตุ้นให้น้องเนี่ยสามารถหัวใจเนี่ยกลับมาเต้นได้
ระหว่างนี้คุณพ่อก็โทรแจ้งรถพยาบาลให้มารับนะครับ
นี่ประมาณ๓วันที่แล้วนะฮะ๒๘มีนาคมที่ผ่านมานะครับที่เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ
คุณแม่บอกว่าน้องของขวัญคลอดก่อนกำหนดนะครับตอนแม่มีอายุคันได้เจ็ดเดือนนะฮะ
หมอก็สแกนสมองตรวจดูพบว่าปกติ แต่มีอาการชักหนึ่งครั้งนะครับหมอก็ให้กินยา
หมอก็เลยให้กลับบ้านแต่หมอเตือนว่าอาจเกิดภาวะหยุดหายใจขณะหลับได้
ซึ่งเป็นเรื่องปกติของเด็กคลอดก่อนกำหนดนะครับก็เลยให้แม่เนี่ยอบรมปั๊มหัวใจเด็กทารกก่อนกลับบ้าน
หลังจากน้องของขวัญกลับมาบ้านไม่ถึงสองสัปดาห์นะครับอยู่ก็มีอาการ
นะฮะ แล้วรถโรงพยาบาลก็มา น้องอะก็นิ่งไปค่ะ แล้วทีเนี้ยก็เห็นว่าหน้าน้องเขาเริ่มเขียวปากเขียวแล้ว คือสังเกตหน้าเขาคือตอนนั้นน้องยังอยู่ในมืออยู่
แล้วให้แฟนอะคือตอนนั้นก็ก็ตกใจค่ะแต่คือคือทีเนี้ยมันมีเราคนเดียวอะ
แล้วหนูก็เป็นคนเริ่มปั๊มหัวใจน้อง พอปั๊มไปสักพักเหมือนน้องเขาก็เฮือกมาค่ะ
แล้วปู่กับย่าเขาก็ลงมาช่วยกันก็ปั๊มเรื่อยๆปั๊มเป่าปากปั๊มเป่าปากเงี้ยค่ะ
ใช่ปั๊มได้ประมาณสักห้านาทีได้มั้งคะเหมือน เหมือนเขาขึ้นมาแล้ว
แล้วหน้าเขาก็แดงแดงแล้วก็กลับไปเขียวมาอีกก็ปั๊มเรื่อยๆจนน้องแบบเฮือกขึ้นมาค่ะ
แล้วรถโรงพยาบาลก็มาถึงพอดี
อีกคนที่ต้องชื่นชมคือคุณย่าของน้องของขวัญนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณย่าของน้องของขวัญเนี่ยนะฮะก็มาช่วยด้วยนะฮะในช่วงเวลานั้นสลับกับคุณแม่นะครับ
ย่าบอกว่าเมื่อรู้ว่าหลานมีภาวะเสี่ยงแบบนี้ก็เรียนรู้วิธีปั๊มหัวใจเด็กจากในยูทูปนะครับ
แต่ยังไม่เคยลองทำจริงนะครับจนกระทั่งนี่แหละฮะสุดท้ายก็เกิดอาการขึ้นกับหลานนะครับ
แม่เด็กกับญาติช่วยกันสลับปั๊มหัวใจน้องนะครับ
ส่วนอาการล่าสุดน้องของขวัญตอนนี้ ยังอยู่โรง พยาบาลนะ ครับต้องใส่ เครื่องช่วยหายใจแล้วก็แอดมิดอยู่โรงพยาบาลนะครับ ไม่เมื่อกี้ไปยัดยามเยอะเกินแล้ว
สิ่งที่คุณแม่กังวลก็จะมีอาการที่จะเป็นอาการต่อเนื่องหลังจากนี้นะครับเพราะว่าน้องคลอดก่อนกำหนดนะฮะ
คุณหมอบอกว่าอาจจะมีอาการลักษณะออทิสติกได้แต่ว่าจะชัดเจนก็เมื่ออายุสามปีขึ้นไปนะครับ
ตอนนี้ยังไม่สามารถประเมินอาการนั้นได้ตอนนี้ต้องดูแลเรื่องของภาวะหยุดหายใจก่อนนะฮะ แต่ตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาลถึงมือหมอแล้ว อืมขอส่งกำลังใจให้กับทางครอบครัวนะคะเห็นภาพแล้วลุ้นแทนน้อง